เจ้าหน้าที่บุกจับพม่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนลักลอบเข้าเมืองครับ
แต่จริงหลายภาคส่วนเขาร่วมปฏิบัติการร่วมกันนะครับ
คราวนี้เป็นทางทหารกองกำลังสุรสีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
ตำรวจต่อชดฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

เป็นบุคคลต่างด้าวชาวพม่าหรือเมียนมา
มาที หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน

รถเก๋งคันเล็กเขาอัดมาสิบกว่าคน

ภายในรถฮะเบาะหน้าปกติคนเดียว
คราวนี้เบาะหน้านั่งพาดกันไปพาดกันมา
ยังกับปลากระป๋อง เลย อันนี้แค่เบาะหน้านะครับ
เบาะหลังหนักกว่าเบาะหน้าห้าเท่าครับ
ผู้คนนั่งกันแออัดยัดเยี่ยจริง
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายมากับรถเนี่ยไม่กี่คันเอง
ร้อยห้าสิบสองคนนะครับเป็นชายแปดสิบเป็นหญิงอีกเจ็ดสิบสองคน

จับได้หลายจุดตามชายแดนไทยพม่าที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
จับได้แปดจุดไม่ว่าจะเป็นตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง
ตำบลบ้องตี้อำเภอไซโยกตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรี
บุคคลเหล่านี้จากบ้านเขาเนี่ยเขามาจากหลายพื้นที่ของพม่า
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดทวายพระโคยะไข่มะลำไยแล้วก็ย่างกุ้งฮะ
แล้วมาแบบนี้มาเสี่ยงโชคมาขุดทองผจญภัยใช่ไหม
เปล่าเขาก็ต้องลงทุนจากบ้านเขาเหมือนกัน
จะมาบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แบบอ้าวหนีเข้ามาเสียงเข้ามา
ไม่เขาต้องมีกระบวนการในการเสี่ยงเหมือนกัน

หมื่นหก อันนี้ต่ำ อืม ต่ำแล้ว

ต่อคนและเข้ามาก็โดนจับแบบนี้
คนนี้ไม่มีใครอุณหภูมิเกินสามสิบเจ็ด
ถ้าหากเกินแบบนั้นรับรองว่าต้องไปตรวจโควิดด้วย
แต่ว่ารอบนี้เคราะห์ดีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน
ไม่มีใครอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาครับ
ส่งดำเนินคดีสามท้องที่ก็มาจากสาม สามอำเภอ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ตำรวจภูทรไซโยกและตำรวจภูทรสังขระบุรีนะครับ

เดี๋ยวจะมีการผลักดันกับประเทศเขาต่อไปครับ
กลายเป็นว่าเสียตังค์ฟรีแถมมีความผิดด้วยนะคะ